สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้พี่น้องเกษตรกร
ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะและจะตกลากยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้จากสองปัจจัยอากาศค่ะ
นั่นก็คือร่องฝนและมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดเข้าสู่ประเทศไทยของเรา
อย่างต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นมีเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ
เรามาตรวจสอบกันค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้เรียกได้ว่ามีความชื้นในอากาศสูงค่ะ
เกษตรกรระวังโรคฉี่หนูและพืชจากเชื้อรา
ดังนั้นไม่ควรปล่อยสัตว์ให้อยู่ในที่ชื้นแฉะ
และระวังภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเต็มฟ้าค่ะตกได้ทุกเมื่อ
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนโรครากเน่าในผลไม้ผล
และดูแลโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ให้สะอาดป้องกันโรคหวัดค่ะ
นอกจากนี้ยังไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อ
จะทำให้น้ำขาดออกซิเจนคลื่นลมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งค่ะความชื้นอากาศค่อนข้างสูง
เกษตรกรระวังศัตรูผู้จำพวกหนอนค่ะและโรคใบยางร่วง
จุดที่มีฝนคลื่นลมสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ระวังไว้ด้วยค่ะสุดสัปดาห์นี้ฝนเยอะแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ

เกิดขึ้นที่บริเวณริมแม่น้ำค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะเขาเรียกว่าคลื่นยักษ์เฉียนถังค่ะ

บริเวณแม่น้ำในมณฑลเจอร์เจียงของประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าแม่น้ำแห่งนี้นะคะมีปากแม่น้ำที่คดเคี้ยว
ทำให้เกิดคลื่นซัดเข้าฝั่งนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ